ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกนะครับ
กรรมการนรงรวมจิตพันเอกกิรวัตรอินเอี่ยมให้ไป
แดงครับยอดธงชัย สี่สิบเก้า และภูทอก โทษ
ครับให้ฝ่ายแดงครับ สี่สิบเจ็ด และภูทอก สี่สิบเก้า
ครับส่วนกรรมการสุวิทย์การีคิดครับให้ฝ่ายแดงยอดทงชัย
สี่สิบแปด และก็ภูทอก สี่สิบเก้า ครับ สามเสียงเอกฉันท์ครับครับผม อ้าว เอกฉันท์นะ พี่ชัย
นะโอ้โหเจ้าภูทอกเนี่ยสามไฟล์หลังแพ้รวด
ล็อกสำเร็จแล้วก็ล้างตา แก้มือได้ครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีภาคแตกหักอีกภาคหรือเปล่านะครับ
ส่วนคู่ต่อไปของท่ายการถ่ายทอดสดที่น่าสนใจเลยนะครับ
มุมแดงนี่ก็ว่าหัวใจนำทางใหญ่กว่าตับ

ขณะที่น้ำเงินนี่โอ้โหวันนี้มายาวเหลือเกินครับแล้วก็
สดนะครับสิบเก้าไฟล์หลังแพ้เพียงไฟล์เดียว

ฝ่ายแดง มวยลีลาจัดจ้าน

เขาคือเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว
ปะทะกับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าเจ้าป่า

เขาคือสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรัง
ครับมวยคู่ที่สองเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว
ชื่อธนวัฒน์ดวงจำปาอายุสิบเจ็ดปี

ชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ สามสิบแปด ครั้ง แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเมทีเล็กต่อหลักสองที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตัง
ชื่อวิสิตรอดภัยอายุสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดตรัง ชกมาแล้ว สามสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ หก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้ ที เค โอ เมทีเล็กต่อหลักสองยกที่สองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
มุมแดงนะครับ มีคุณถาวรคำสิมเลยครับ
ขึ้นมาถอดมงคล แหม่หลวงพ่อปีชา แห่งวัดเขาอิติสุขโตคงจะติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ด้วยนะครับ
ลูกพี่ของเพชรหัวหินเลยครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีคุณเบนเกียรติทรงฤทธิ์ครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้าสิงห์ดำ ครับ
ส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอิตยศครับ
เอาต้นต้นดูแดงให้ดีนะครับไปปลายเดี๋ยวดูน้ำเงินครับว่าจะห่มเข่าได้ไม่ได้ติดตามยกที่หนึ่งครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับชุมพลอินตยศให้คะแนนพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมชัยยุทธขำนเรศแล้วก็ กรรมการธงชัยนะครับ
ทั้งหมดสามคนนี่เป็นคู่ที่สองคู่แรกนั้นยอดธงชัยแพ้คะแนนภูทอก
คู่ที่สองครับเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วแดงหนึ่งร้อยสิบสองฟลายเวทนะครับ
น้ำเงินสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรัง สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

จากรูปร่างโครงสร้างของฝ่ายน้ำเงินเจ้าสิงห์ดำแล้วมันน่ารักมากนะ

ธงชัยดูได้เปรียบนะแต่ว่าต่อยในฐานะที่มันเคยชนะนะ แต่ต่อยออกมาแล้ววันนี้เกมแม่เขาทำมาดีนะไอ้ภูทอกวันนี้ก็ทำการบ้านอะไรมาดีทุกอย่าง ใช่
สมความตั้งใจเลยนะ แฟนคลับพี่ป่าสามยกชอบแดงไปในสลบเลยนะ เรียบร้อยไปเลย
บนเวทีดีกว่า ตั้งรับบีบทำลายจังหวะตลอดนะครับ สิงห์ดำสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติ
คุณคนเป็นสิบสิบปีนะ โอ้โห นี่เห็นไหมอย่างจำได้ไหม

การสร้างการจัดการทำอย่างต่าง
หมายสำหรับผมมันไม่ใช่นะ สำคัญนะโปรโมเตอร์ที่จะจัดที่จะมองคู่หาคู่ให้เข้ารายการ
นะมันอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับคุณผู้ชม

เขาเรียกร้องกันมาเยอะเลย
บางคู่อีกคนนึงเดินต่อยเดินเตะ
แต่บอกแพ้ บางคนโอ้โหหนีอย่างเดียวแต่ชนะ
แล้วแต่ละกรรมการเถียงกันไม่จบถกกันไม่เลิกอยู่แล้ว
หลายคนจนตามช่องนะเรื่องแบบนี้
เป็นเกมของคู่ที่สองปลายยกแรกนะครับ
พี่ป่าหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่เลยดีกว่า
บอกให้แฟนนี่กำลังจะบอกเขาอยู่ว่าวันทรงชัยจะมีขึ้นในวันพุธที่หนึ่งมีนาคมนี้เนี่ย
ไปดูที่คู่มวยที่แฟนมวยข้องใจแคงใจคือ

บางท่านก็บอกดูกุมารดอยได้เปรียบ
หลายคนก็บอกว่าเพชรชัดชัยชนะถูกแล้ว
มาดูสุริยเล็กครับใส่กับก้องธรณีสบุญเยี่ยม
และเชอรี่ครับสูงสูงยาวๆต่อน้ำหนักให้กับทางด้านเจ้ากล้ารบ

คู่เปิดหัวนี่มาดูว่าคนคอนกับฟ้าบุญมีคู่นี้น่า สนใจ มากน่าสนใจ น่ารักมากเลย น่ารักเลย

ของวิทยาเพชรสี่หมื่นกับซ้ำป่างามของกำนัน
คู่มวยในวันที่หนึ่งที่ราชดำเนิน
ครับมวยคู่ที่สองนะครับผ่านมาแล้วครับยกแรก
ครับนี่ทางด้านฝ่ายแดงครับเพชรหัวหินเนี่ยตีเข่าเข้าลำตัวครับ
โอ้โหเข้าชายโค้งครับ
ทางด้านสิงห์ดำพยายามจะตีแต่ก็โดนหักเหลี่ยมครับ

ยกแรกเครื่องยังไม่ร้อนเท่าที่ควรครับ
เครื่องหินถามทางไปก่อนนะเพราะว่ามวยคู่นี้พี่ชัยไม่เคยเจอกันมานะ ใช่
แล้วก็เป็นมวยจากภาคเหนือตอนล่างกับฝ่ายน้ำเงินนี่มาจากใต้กับตรังนะครับ

อดีตก็มวยชื่อสิงห์ดำนี่ยอดมวยเยอะนะ

ครับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า สิงห์ดำศักดิ์ประยุทธ์ครับ
เดี๋ยวดูว่าสิงห์ดำตัวนี้จะเก่งเหมือนในอดีตหรือเปล่านะ
ติดตามยกที่สองครับ คล้องในเลยครับยกสองถ้าเหลี่ยมทรงนอกในยกแรก
จะเป็นโคตรไอเขี้ยมเหมือนดีเดย์เกียรติเมืองกาลหรือว่าโอเล่เกียรติวันเวย์สมัยก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าดูฟอร์มแล้วนี่ต้องวัดกันที่ความแข็งแกร่งคู่กับการฟิตซ้อมนี่สำคัญมาก

กินดีอยู่ดีซ้อมดีก็เอาไปครับชัยชนะ

ต้นนี่แดงนี่ไปก่อนเห็นเลยนะครับทรงมวยแบบนี้
หัวหินยุบหรือเปล่า
พี่น้องแฟนชาวแถวหัวหินประจวบนะลุ้นกันไปเชียร์กันไป
ลูกหลานของท่านพลิกเหลี่ยมนิดเดียวเสียหายถึงดาว
แต่ช่วงจับนี่จับได้สวยครับน้ำเงินเนี่ยคล้องจับสวย
แต่เหลี่ยมมันจะไม่ได้ไงเหลี่ยมเนี่ยมันโดนพลิกสองทีแล้วนะ
พลิกนิดเดียวเสียหลักเสียทรงเลยนะครับสิงห์ดำ
โดนพลิกแบบนี้บ่อยๆนี่เผ็ดเลยนะเนี่ย มาลุ้นใน
จะเค้นเน้นตียัดไปเรื่อยครับไอ้เจ้าเพชรหัวหิน
พยายามโต้นะพยายามโต้นะ สิงห์ ดำ ต้องโต้ตลอด
จับสวยแล้วตีสวยแทงได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ
น้ำเงินสิงห์ดำรถบ้านสมเกียจตรัง
แดงนี่ต้นนี่ดูแพลวเลย
พลิ้วเลยแหละครับแดงตีนซ้าย

น้ำเงินนี่ออกอาการหงุดหงิดเลยครับยังไม่ได้ดังใจสักที
จะคล้องตีนี่ก็โดนโต้ด้วย

แต่ว่าสิงห์ดำยังไม่ยอมหยุดนะนี่มันยังต้นเกมนะยังอีกยาวยังอีกไกลนะ
หนทางที่จะเจอกันสู้กันเนี่ยยังต้องลุ้นกันต่อนะครับ

ก็ต้องวงเล็บว่าแดงอย่าไปยุบนะ
ยุบหรือเปล่า เหี่ยวนิดเดียวแพ้ทันที
น้ำเงินนี่เตรียมตัวมาเข่าอย่างเดียวเลย
ทำการบ้านมัดลุ้นลุ้นที่วงใน
เจอหมัด แทงแทงแล้วกันแทงแล้วคาไว้ครับสิงห์ดำปลายยกปลาย

เพชรหัวหินแดงน้ำเงินสิงห์ดำ
ถีบสายันนี่วางแข้งซ้ายติดบังเกาะใน
นี่แข้งขา ยังมันยังจับจังหวะไม่ถูกไง

พลิกแพงนิดเดียวเนี่ยล้มกิ้งล้มหงายเลยนะครับ
ตอนนี้เหลี่ยมตัวได้อยู่กับฝ่ายแดงนะครับเพชรหัวหิน

มวยอย่างนี้ยังท้อไม่ได้ครับสิงห์ดำนี่ต้องเปิดเกมตลอด
ต้องเบียดให้ทั้งนั้นอ้าวอีกแล้วมาเจออย่างนี้แก้ไม่ได้นะ อ่อนแอน
นิดนึง แล้วโดนสะสมเนี่ยโดนแทงท้องบ่อยๆบ่อยๆจุกเมื่อไหร่นี่ล้มลงไปลุกไม่ขึ้นเหมือนกันนะ โดนแทงแหลมบ่อยเหมือนกันนะ น้ำเงิน สิงห์ดำแม่นี่แข้งขาอ่อนนิดเดียวนี่ยุ่งเลย

ผ่านมาครับโอ้ทางด้านเพชรหัวหินนี่เข้าปั้มเข่าในครับ
กระทุ้งเข้าลำตัว ทางทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำนี่พยายามโต้นะครับ
โอ้นี่ทาง ด้าน เพชรหัวหิน กระทุ้งเข้าไปโอ้โห โอ้ โหแน่นนะดอกนี้นะอุ้ยสองกระทอกครับพี่ชัย
เต็มท้องเลยครับ เสก เข่าเข้า ท้องครับ ตีแล้วก็ เสียบ ยัดเข้าไปอ่าอะดูไปแล้วนี่จังหวะ หลักเหลี่ยมอยู่ ที่แดง นะอ่า ครับเสื้อขาวนี่ใคร ครับ นี่ โปรโมเตอร์ โปรโมเตอร์มหาชนครับคุณ ทรงชัยรัตนสุบรรณ และก็ เสื้อขาว
มีช่องต้องมีป่า จัดพันพยัคฆ์ในค่าตัวหนึ่งแสนบาทนะเจอกับพลเอก
เป็นคู่เอกนะไอจีสตาร์บุกกี้จัดวันที่ ยี่สิบสาม ที่ราชดำเนินนะครับ
ชองสตาโบสกี้นะครับ เป็น

ไปบนเวทีครับยกสามแล้วน้ำเงินมีอะไรมาใช้
ข่าวเกี่ยวล่างลูกนี้สวยงาม
แฟนมวยเริ่มจะส่งเสียงเชียร์ดังขึ้นเรื่อยแล้วในเวที
น้ำเงินต้องระวังด้วยนะครับหมัดกับศอก
คล้องในแล้วแดงนี่ยุบไม่ได้เลยนะครับ
เสร็จยุบ ยุบก็แพ้ทันทีนะ
ไอ้มวยเข่ามันต้องออกมาสู้ลูกนี้ส่งในสมัยก่อนคุณเห็นไหม
ยุคไอ้เจ้าขุนพินิษฐ์เกียรติตะวัน
อย่างเงี้ยหนึ่งสองถูกก็เตะถูกก็ถีบอย่างเดียว

นั่นแหละอย่ายุบอย่ายุบให้เห็นนะครับ

น้ำเงินเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
แม่ถ้าแดงโดนเกี่ยวล้มอีกทีสองทีแล้ววิกแตกอะ
ขยันครับ ต้องขยัน
แล้วท้อไม่ได้ต้องเดินตลอดด้วยสิงห์ดำ

เหลี่ยมตัวไม่มีเจอขวาเจอซ้าย
ดูมาแล้วตอนนี้รับรับอาวุธแล้ว
แต่อย่ายุบไปด้วยกันนะถ้ายุบด้วยกันแล้วจบเลย

ชุมพลอินทยศนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีขวา

เกี่ยวล้มเกี่ยวหงายเลยนะครับตอนนี้สิงห์ดำ

ซ้ายแทง ก็มันมีปัญหาที่ว่าเพชรหัวหินมันจะยุบหรือเปล่าโอ้โห ฝั่ง โอ้ย

ถ้าหมดไปด้วยยุบไปด้วยแล้วก็ลำบากเลยนะครับ
ค่อนแน่นค่อนแน่นนี่ยุ่งเลยถ้าหายใจทางปากเมื่อไหร่แล้วเรียบร้อยเลย
โดนตีเข้าไปเยอะครับจะคล้องในอย่างเดียวเลยคล้องไม่ได้

โอ้โหนี่ออกอาวุธกันแบบ เมามันเลยนะครับ ครับ
ฝ่ายแดงเพชรหัวหินครับโดนเข่าเข้าไปสับศอก
สิงห์ดำแทงเข่าเพชรหัวหินเสียหลักล้มทั้งยืนเลย
นี่ครับ เพชรหัวหินสับสองโดนเข่าลูกนี้ครับ
ทั้งยืนเลยครับเสกเข้าเข้าท้อง
ใส่กันสุดมันลืมตายเลยนะครับ
ต้นนี่น้ำเงินดูอ่อนแอนนะครับ แต่ว่าไปปลาย
นี่แม่พี่เบนบอกผมครับไอเด็กตัวนี้
มันอ่อนข้างนอกแข็งข้างในแม่ยกที่สามเห็นไปแล้วถ้าจะจริง
เดี๋ยวดูพี่ชัยยกสี่จะต่อเนื่องหรือเปล่านะ ครับ
สถานการณ์นี่พลิกแล้วนะครับโอ้โหในเวทีนี่
ต้นทำท่าหลักฐานไม่ค่อยมั่นคง
โดนขาก็โคงเคง ตอน นี้เริ่มแล้วยกสาม เป็นไง
มีฮึดขึ้นมาแล้วครับเดินแทงเสียบ เครื่องร้อนช้าครับ

แสดงว่าอ่อนนอกแข็งในแล้วครับน้ำเงินสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรัง
แดงเนี่ยทรงดีอะไรดีหมดครับแม่ปลายยกสามนี่ไปอ่อนนิดเดียว
โดนหักล้มลงไปนี่ สถานการณ์ยุ่งเลย นี่เขาบอกว่า ไอ้ไอ้
เจ้าสิงห์ดำนี่ข้างนอกนี่มันเป็นผู้หญิง
แต่ข้างในมันเป็นผู้ชาย นั่นน่ะสิ
แก่งเหลือเกินแต่อย่ายุบนะแต่ถ้ายุบก็ลำบากอะตอนตอนนี้ยังโต้ตลอดนะ ต้องโต้ด้วยลูกแข็งแรงเลยนะครับน้ำเงิน
แดงได้ทรงได้เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับเพชรหัวหิน

เดินตลอดต้องเดินตะแคสโดนแข้งขวาหลุดครับสวนคืน
เดินแทงไปเรื่อยพลิกเหลี่ยมดันดันมันแทงได้รูปร่าง
จับพยายามสู้ใน ไม่ตีตี แทงแหลมแทง แทงแหลมไปเรื่อยครับน้ำเงิน
ยกสี่ยกสำคัญด้วยนะ โอ้ย หมัด เจอหมัด เจอหมัดออก กันเหมือนกัน เอ้ยเอา ไป โอ้ถ้าได้ก็ได้ อ้าว อ้าว อ้าว โอ้ โห ยุ่ง
เป๋เหมือนกันติดเชือกนะเจอหมัดโอ้ยดูมาชุดใหญ่เลยเจอชุดโอ้ย
เอาไว้ยังไง เร่ง วินาที สุดท้าย แล้วนะ เร่งเลยเร่งเลย แหมเสี่ยงเลย ลูกนี้อ้าวอ้าวอ้าว
โดนแทงดักแทงดักแทงโดนศอกโอ้โหยืนจัดอยู่ได้นะ แม่ถ้ายืนได้
หนุยหินฮึดขึ้นมาอีกนิดนึงเอาแล้ว
มาได้หมัดในต้นยกค้ำเอาไว้ด้วยนะครับเพชรหัวหินน้ำเงินนี่มาแก้คืน
ได้ลูกเข่าแหลมแบบนี้ ได้หักล้มไปหนึ่งทีด้วย
อ่อนแอนอ่อนแอนเจออ่อนแอนอ่อนแอนเจอกับอรชรนะตอนเนี้ย
หมดทั้งคู่ไง มันโอ้มันหวาดเสียวทั้งคู่นะ
ใครทำได้ดีใครทำได้สวยไปยกนิดเดียวนิดเดียว
เสียหายใครทำได้ดีแต่มันยังเปิดเกมตลอดนะเพชร
คู่ที่สองเราผ่านมาครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ทางด้านเพชรหัวหินนี่สับศอกโอ้เตะหลุดครับ สับศอกเข้าไป สิงห์ดำนี่โอ้หน้าสะบัดเลย เมาครับโดน เข้าไปนี่ไม่มีเชือกนี่ลงเวทีไปแล้ว เนี่ย เมาหรือเปล่าอะ เออ ครับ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
แก้ไม่ได้ต้องตัดตัวใหม่อย่างเดียวไหมนะ

สวยแหมแม่ล้ม ทำท่าจะล้มไปล้มมาเลยนะ เสียดาย อ่อนแอนไป
นี่ถ้าเป็นไพ่ตองนี่รวยเลยนะ

ยังต้องขยับโอ้เจอศอกเจอศอกดันทำล็อกมา

เอาเกมช่วงนี้เหมือนเหมือนอย่างทุกเหมือนทุกอย่างมันสงบอะนะ

ตัดสินกันด้วยลูกแข็งแรงเลยนะคู่นี้

ยกนี่เดินทำดีนะยกสี่แกมาหยุดนะ

หยุดเลยเป็นโอกาสของเพชรหัวหิน
ไปให้แม่ไปให้ผีดิบฟื้นคืนชีพ

อ่า มาเดินในยกห้านี่ไม่ทันเกมแล้วไม่ทันเกมแล้ว

ใครที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยวันที่หนึ่งพบกันครับ
กับยี่ห้อของศึกมหาชนวันทรงชัย
ไปดูเพชรชาติชายใส่กับกุมารดอยอีกครั้งหนึ่ง
สุริยันเล็กบี้ใส่เจ้ากล้องธรณี
และมีเชอรี่ครับนี่เจ้ากล้ารบ

โมฮ็อกไม่เคยแพ้ใครนะกับสัมปงามนะ
คนคอนครับต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับฟ้าบุญมี

เป็นคู่มวยของศึกวันทรงชัยพุธที่หนึ่งมีนาคม
ที่ราชดำเนินนะครับ ปืนกลอะปืนกล
นู่นยี่สิบสามปืนกลไปยี่สิบสามมีนายี่สิบสามมีนา

ชกหลายตำแหน่งเหลือเกิน
เป็นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายละทุกอย่างก็เหมือนสารภาพหมดแล้วครับ
ปลายยกแล้วนะ ท่านผู้ชมคู่แรกนะครับยอดธงชัยแพ้คะแนนภูทอก
อันนี้เป็นคู่ที่สองนะครับเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วแดง สิงห์ดำ
รถบ้านสมเกียจตรังน้ำเงินคู่ต่อไปนะครับป้องกันแชมป์
ศึกยอดมวยไทยรัฐรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชแดง น้ำเงินทายาทหรือว่าฟ้าประธาน
แฮมบางไทร อ้าววันนี้ทีมของประธานเอกบางไทรเขามากันเยอะนะ

อ้าวนี่ทายาทแถมบังไส
แทมมังไซนี่เป็นเป็นนามของลูกชายนะ ประธานกอง อืม
ไปเรียกติดกันทายาทแทมบางไซนึกว่าแทมบางไซมีทายาทแล้ว
ลูกชายลูกชายเขา เจ้าแทมเจ้าแทม
ช่วงสุดท้ายนะยอมหมดสารภาพครับ
หมดยก ไม่ต้องบอก

เพราะมันกินกันในยกที่สี่นะ

แฟนคลับพี่ป่า แฟนคลับพี่ป่านี่ชอบหมดสามยกนะ เออนั่น
หมดสามยกเน่าเลยนะ แล้วมวยไทยรัฐนี่

ชนะคะแนนสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรังนะครับ